ท่านผู้ชมครับมีพี่สาวของเด็กชายชั้นมหนึ่งคนหนึ่งนะฮะ
อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์น้องเพิ่งอายุสิบสามปี

เมื่อวันที่สี่มีนาคมที่ผ่านมาช่วงเย็นเย็นเนี่ย

อยู่ดีถูกกลุ่มวัยรุ่นนะฮะ
คนมารุมทำร้ายลุมกระทืบจนสลบไปเลย
จมูกก็หักน้องบอกคนที่มาทำร้ายเนี่ย
ใส่สนับมือด้วย เขายืนยันว่าเขาไม่รู้จักจริง ค่ะ
ไม่เคยมีเรื่องด้วยจริงจริงทีนี้ผ่านมาหลายวันแล้ว
คดีไม่คืบหน้าพี่สาวเขาเลยมาร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนครับ
ดูสิฮะคือสลบเหมือดคาที่ไปเลยอะ
แล้วพวกที่วิ่งมาทำร้ายเขาเนี่ยห้าคนนี่ก็ รุ่นราวคราวเดียวกันนะ

คือน้องที่ถูกทำร้ายเนี่ยอายุสิบสาม กลุ่มที่มาทำร้ายอายุเด็กสุดคือสิบเอ็ด ค่ะ
ก็นี่มีคนมาทำร้ายตัวเล็กนิดเดียว เห็นไหมล่ะเห็นไหม
แล้วก็โตสุดก็อายุสิบหกค่ะคือสลบไปเลยนะฮะ
บาดเจ็บจมูกหักตาขวาบวม ศีรษะบวม นี่มีรอยฟกช้ำทั่วร่างกายนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าโมงเย็นวันที่สี่มีนาคม
จุดเกิดเหตุเนี่ยคือลานอาคารอเนกประสงค์ของสำนักงานเทศบาลเมืองวิเชียนบุรี
ตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับ
พี่สาวของคนเจ็บนะครับสมมุติว่าชื่อน้องเอก็แล้วกันนะ
เด็กชายวัยสิบสามปีอยู่ชั้นมหนึ่งนี่ภาพวงจรปิดในพื้นที่จับไว้ได้หลายมุมนะฮะ
ก็พาน้องชายไปแจ้งความไว้ที่สพวิเชียนบุรีนะครับ
แต่จนถึงขณะนี้พี่ของเด็กบอกเรื่องมันเงียบเหลือเกิน
ก็เลยเอาคลิปนะมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
เพื่อขอความช่วยเหลือทางคดี อยากให้ตำรวจจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุให้ได้โดยเร็ว
เนื่องจากเกรงว่าเดี๋ยวไอ้พวกนี้จะย้อนมาทำร้ายน้องชายอีก ค่ะ
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น น้องเอบอกว่าอย่างนี้ครับ
ขอยืนยันก่อนก่อนอื่น ว่าน้อง ไม่รู้จักกับวัยรุ่นที่มาทำร้ายจริง
แล้วไม่เคยมีเรื่องกับใครด้วยเอบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ก่อนจะถูกทำร้ายนะฮะขี่จักรยานยนต์ไปรับเพื่อนไปเตะฟุตบอลด้วยกัน
ระหว่างนั้นเจอกับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุขี่จักรยานยนต์ ผ่านมา
แล้วก็ตะโกนด่าบอกกระจอกกระจอก ทั้งที่ไม่รู้จักกันเลยนะ
ซึ่งเอบอกผมก็ไม่ได้สนใจอะไรผมก็ขี่จักรยานยนต์เพื่อจะฉีกหนีไป
เพราะจะไปเตะบอลกับเพื่อนพอไปถึงลานอาคารอเนกประสงค์
ก็เล่นฟุตบอลกันตามปกติ อยู่อยู่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเนี้ย
ที่เจอบนถนนที่ตะโกนบอกกระจอกกระจอกอะ ขี่จักรยานยนต์มาจอด
แล้วก็วิ่งตรงเข้ามาหาที่กลางสนาม กระชากคอเสื้อบอกให้ออกไปเคลียร์กันข้างนอก
จากนั้นไม่ทันไรนะฮะก็รุมทำร้ายลงมือทำร้ายทันทีครับทุกผู้ชมครับ
นี่ตามภาพที่เห็นเลยนะฮะเพื่อนที่เตะฟุตบอลกันอยู่ก็งงนะฮะตอนนั้น
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น พอรุมทำร้ายจนน้องเอแบบสลบเหมือด
กองอยู่กับพื้นไปแล้วเนี่ยไอ้พวกนี้ก็เดินออกไป
ขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่หนีหายไปทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ซึ่งน้องเอบอกผมจำได้เลยว่ามีคนนึงที่มาทำร้ายเนี่ยใส่สนับมือด้วย
ต่อยเข้ามาเนี่ยเข้าใบหน้าเนี่ยจนจมูกนี่หักจมูกนี่แตกเลยนะครับ
ผมเล่นบอลอยู่กลางสนามบอลแล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นขับรถเข้ามา ใน
สนามบอลแล้วเขาก็มากระชากคอเสื้อผมบอก ให้ออกไปเคลียร์ข้างนอก
แล้วพอผมไม่ไปแล้วเขาก็รุมทำร้ายผม เขาใช้สนับต่อยผมต่อยเข้าใบหน้า
พี่สาวของน้องเอบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรับไม่ได้จริงนะครับ
ที่น้องถูกรุมทำร้ายแบบนี้ อาการของน้องเนี่ยแม้ว่าอาการบาดเจ็บ
จะออกจากโรงพยาบาลได้แล้วค่ะแต่ทุกวันนี้ยังนอนหวาดภาวะนะ
ทั้งเรื่องขวัญภาวะแล้วก็เจ็บบาดแผลที่ยังมีอาการอยู่
บางทีเวลาไอนี่ไอออกมาเป็นเลือดก็มีนะ นั่งนั่งกินข้าวอยู่
ถึงขั้นกระดูกร้าวนะฮะเพราะว่าถูกต่อยเข้าไป จมูกก็หัก เพราะว่าโดนคนที่ต่อยเนี่ยใช้สนับมือ ตอนนี้กังวลใจมากนะครับก็เลยเอาคลิปของน้องเนี่ยที่ถูกทำร้ายมาร้องเรียนขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชน หลังจากมาเป็นข่าวเนี่ยนะฮะออกมาเป็นข่าวตอนนี้ก็มีหลายฝ่ายยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ นะคดีก็เหมือน
กับจะมีความคืบหน้ามากขึ้นแล้ว พี่สาวของน้องบอก ไม่ค่อยหลับเท่าไหร่เพราะว่าเขาไม่ได้ คือถ้าเป็นเด็กรุ่นเดียวกันอ่าถ้าต่อยกันตัวต่อตัวอย่างเงี้ยหนูหนูพอรับได้
แต่อันเนี้ย เล่นมาห้าคนเลย

แต่ตำรวจไม่สามารถทำอะไรเด็กที่ที่ทำร้ายได้

ค่ะ เห็นว่าอายุต่ำสุดเท่าไหร่ละสิบเอ็ดปีเหรอ สิบเอ็ด
ก็เกรี้ยวกราดแล้ว อนาคตของชาติ เพราะว่าตอนนี้ก็ ภายนอกอาจจะดูยิ้มแย้มอะไรอย่างนี้
แต่ภายในใจเขาน่าจะเจ็บปวดเพราะไม่ไม่มีใครให้แบบอยากเกิดแบบนี้ค่ะ
แม้ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนตำรวจก็ปล่อยไปไม่ได้นะคะก็ต้องดำเนินคดี
ก็คดีเยาวชนและครอบครัวสารเยาวชนและครอบครัวต้องดำเนินคดีไป
ก็เนี่ยพี่สาวของน้องที่บาดเจ็บเขาบอกเขากังวลเหลือเกินอะ
ว่าเออเดี๋ยวก็เด็กเดี๋ยวก็เยาวชนแล้วคนเล็กสุดอายุสิบเอ็ดอายุสิบเอ็ดขวบอยู่ปห้า
จริงควรเรียกผู้ปกครองของเด็กที่ก่อเหตุมาด้วยนะ
ใช่ไหมคือถ้าเอาผิดเด็กไม่ได้เต็มที่ก็ต้องจัดการผู้ปกครอง นะ
คำถามคือแล้วแล้วไปรุมทำร้ายอย่างนี้เขาทำไม
เพราะว่าน้องเอเขายืนยันว่าเขาไม่รู้จักจริง
เขาไม่เคยมีเรื่องกับใครด้วยเขาแค่มาเตะฟุตบอล
เจอกลางถนนตะโกนตะโกนท้าทายหรือตะโกนใส่บอกกระจอกกระจอก
คือน้องคนอื่นเขาก็ตกเขาก็ตกใจกลัวเขาไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อน

ทางคดีนะครับล่าสุดนะฮะท่านผู้ชมครับ
ตำรวจบอกว่าคดีมีความคืบหน้าแล้ว
นี่สพวิเชียนบุรีที่เพชรชบูรณ์
ตอนนี้ตามตัวกลุ่มเยาวชนที่ก่อเหตุทั้งหมดได้แล้วนะครับ
คนด้วยกันอายุสิบเอ็ดปีหนึ่งคน
อายุสิบสามปีอีกสองคน
อายุสิบสี่ปีหนึ่งคน
และโตสุดอายุสิบหกปีหนึ่งคน
ทั้งห้าคนเรียกมาสอบสวนเบื้องต้น
ยอมรับสารภาพว่าร่วมกันก่อเหตุทำร้ายร่างกาย
เด็กชายที่อยู่ในเหตุการณ์ที่ตามกล้องวงจรปิดจริงนะฮะ
ส่วนทำร้ายทำไมมีเหตุผลแบบไหนอย่างไร

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรอสอบปากคำต่อหน้าสหวิชาชีพนะฮะ
แล้วต้องเชิญน้องผู้บาดเจ็บเนี่ย
มาสอบสวนให้ข้อมูลต่อหน้าสหวิชาชีพด้วย
เนื่องจากทั้งหมดยังเป็นเด็กและเยาวชน
แล้วตำรวจก็จะนัดให้ผู้ปกครองของเยาวชนที่ก่อเหตุทั้งห้าคน
มารับทราบข้อกล่าวหาแจ้งข้อกล่าวหากันต่อไป

แต่ในส่วนผู้ปกครองเนี่ยผมว่ายังไงต้องขยายผลให้หน่อยนะ

อายุยังน้อยกันอยู่เลยแต่พฤติกรรมเนี่ยโอ้โห